คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยผ่านมาสักพักนึงแล้ว
แต่ว่าความรักความคิดถึงที่ลูกสาวอย่างคุณอ้อมพิยดามีต่ออาเปียกพิสารเนี่ยยังคงมากล้นเหลือเกินนะคะ
ซึ่งปกติจะใกล้กับวันเกิดของตัวเอง
ทำให้พี่อ้อมคิดถึงคุณพ่อมากกว่าเดิมซ้ำไปกว่านั้นค่ะหมาตัวโปรดที่คุณพ่อรักก็ยังมาตายจากไปอีก
รวมกับที่คุณครูสั่งการบ้านน้องนาวาให้เขียนเรียงความ
จากเรื่องเล่าของแม่เกี่ยวกับคุณปู่คุณย่า
โอ้โหคุณผู้ชมคะงานนี้พี่อ้อมเลยทนกลั้นไม่ไหว
ปล่อยโฮออกมาเลยนะคะว่าเธอเนี่ยคิดถึงคุณพ่อมากมายขนาดไหนค่ะ
ก็คือวันเกิดอ้อมจะสิบเจ็ดมิถุนาใช่ไหมคะ

แล้วก็นี่แหละก็เลยแบบเออเออ

พอดีหมาเพิ่งตายด้วยใช่ไหมปลาวาฬ
เราก็นึกว่ามาในช่วงนี้เราก็จะแบบอาจจะไม่ได้เศร้าเรื่องแบบ

แต่ว่าพอดีก็เสียใจอยู่ดี ค่ะ

ร้องไห้อยู่ดีทั้งแบบก่อนนอนแล้วเมื่อเช้า
ก่อนมางานก็ร้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดถึง
โรงเรียนก็ให้มีกิจกรรมก็คือให้นาวา
เสาร์อาทิตย์นี้ให้กลับมาคุยกับปู่ย่าตายาย
ให้เล่าเรื่องอดีตและให้ทำเรียงความ
แม่ต้องเป็นคนเล่า เล่าไปก็ร้องไห้ไป
อยู่ในใจแต่ก็คิดถึงอะแล้วก็แบบ
พอเล่าไปแล้วก็เนี่ยพ่อ หายไปไหนก็ไม่รู้

เราก็คิดถึงตลอดอะค่ะก็ยาก

ไปปลิวมาจะร้อง

แต่ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็เป็นกำลังใจ

ก็เข้าไปเป็นกำลังใจได้ไปดูคลิปเขาทำอาหารนะ